เมื่อกี้มีเลขอะไรบ้างนะก็แล้วแต่คนจะ
เต็มเลยนะเมื่อกี้อุตส่าห์เน้นย้ำไว้ให้ นะเอ๊ะอีกข่าวหมดหรือยัง

เนี่ยข่าวนี้ดิฉันต้องกระชับพื้นที่เลยล่ะ
คุณถอยไปชิดผนังหน่อยนะเพราะคุณกลัว

ระหว่างตุ๊กแก่กับงู
หรือทั้งคู่ งูยังไม่ค่อยเท่าไหร่
กลัวตุ๊กแก่ ไม่ชอบไม่ชอบสัตว์ ตระกูลตุ๊กแก
แต่คราวนี้ไปดูงูกินตุ๊กแก่จะเป็นภาพที่ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่นะนี่
ปิดตาไว้ก่อนสำหรับใครที่ไม่ชอบภาพอะไรแบบนี้นะฮะ
เป็นคลิปงูตัวสี เขียวนะ ฮะแต่ไม่แน่ใจว่าใช่งูเขียวหรือไม่แหมอยากจะให้ตัดภาพมาที่คุณอรัชพรเหลือเกินนะฮะกลัวมากนะฮะโอ้ตอนนี้กำลังกินตุ๊กแก กินไม่ แซ่บ
เป็นคลิปจากเฟซบุ๊คของนางสาวจุธามาจิเจริญ
ตัดมาจริงๆด้วย มันน่า เกลียดอะ คุณคุณ โอ้
น่ากลัวสาวบางคนเห็นแล้วไม่กล้ามอง
ไม่ชอบไลน์เขาอะ นะฮะ
แต่ตอนนี้เขาเป็นที่ฮือฮานะภาพนี้ข่าวนี้
ในจังหวัดเลยเพราะว่าต่างแชร์ภาพงูกินตุ๊กแก่ที่เกิดขึ้นด้านหลังบ้าน
เลขที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ตัวเลขมา สอง สี่เจ็ด หมู่สอง ตำบลเมือง อำเภอเมืองเลยสองร้อยสี่สิบเจ็ดอ่า
ผู้สิทธิ์ข่าวสอบถามไปยังนางสาวจุธามาศ
ว่าช่วงวันหยุดที่ผ่านมานำผ้าไปซักบริเวณลานกว้างหลังบ้าน
จู่ต้องตกใจเมื่อเห็นงูไม่ทราบว่างูอะไร
ตัวสีเขียวๆนี่ยาวประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรออดๆหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะฮะ
กำลังกินตุ๊กแก่ตัวใหญ่ก็พยายามจะไล่ไปเพื่อให้งูคลายตุ๊กแก่ออกมา
มันก็ไม่ยอมคลายนะฮะเลยใช้การกินกลืนกินอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงจนหมดทั้งตัวนะฮะ
จากนั้นก็เลื้อยหนีไปทางพงหญ้าหลังบ้าน
โดยได้บันทึกภาพวีดีโอเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยมือถือแล้วก็โพสต์ในเฟซบุ๊ก
เพื่อนทราบข่าวก็โทรศัพท์สอบถามว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่นะ
งูกินตุ๊กแก่นานแค่ไหนนะฮะกินอยู่ครึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับ
นำไปตีตัวเลขกันเพื่อเสี่ยงโชคกันใหญ่ส่วนตัวนี้ไม่ชอบเล่นหวยค่ะ
แต่ก็จะไปหาซื้อลอตเตอรี่สักใบ เผื่อจะโชคดีถูกรางวัลที่
เอาเหตุการณ์แบบนี้แหมไม่ได้เจอกันได้ง่าย
อยู่มาเจอภาพงูกินตุ๊กแก่อยู่ในบ้านของตัวเองใกล้วันหวยออกแบบนี้

จริงงูเขียวเป็นงูมีพิษนะคะเพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่ว่ากำลังตื่นตะลึงแบบดูเลข
ต้องระวัดระวังด้วยนะเป็นไปได้ก็เอาเขาออกจากบ้านเถอะ
คุณรัชพรบอกว่าเมื่อไหร่ข่าวนี้จะจบสักทีเมื่อไหร่ผมจะเล่าจบสักที ถูก
บ้านเลขที่เขาย้ำอีกที สองสี่เจ็ด หมู่สองนะฮะความยาวของงูก็เมตรยี่สิบนะครับ
แล้วก็กินตุ๊กแก่อยู่ประมาณ สามสิบ นาทีนะฮะครบเลขศูนย์ถึงเก้าเนี่ยครบแล้ว